คุณผู้ชมว่าแล้วนะคะอย่างที่บอกไป
ไทยรัฐทีวีของเรามีแต่สิ่งดีค่ะ
รวมไปถึงละครแก๊งป่วนสืบข่าว

นอกจากละครเล่นละครเราเรื่องแรก

คอยหยิบยื่นเรื่องราวข่าวต่างมาทำเป็นละครสนุกมากค่ะ

น้องแป้งมิดชัยค่ะมารับบทนางเอก

เพื่อนสนิทของแฟนของเพื่อนสนิทคือคุณลิลลี่

เรื่องนี้อย่าไว้วางใจฉัน
เพราะว่าฉันอาจจะกลุ่มหัวใจของชิน

ซึ่งนนประกาศตรงนี้เลยนะคะว่า
ตอนนี้หนูเหงามากหนูมีทุกอย่าง

เพราะสุดท้ายแล้วว่ามันคือของเพื่อนไง พี่แจ๊คอันนี้นักแสดงหรือแรปเปอร์หน้าใหม่ ใช่โดนพูดเร็ว ถ้าใครติดตามในโซเชียลเขาจะจีบมือจีบ